เป็นเรื่องราวน่ารักของบ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
คุณยายเขาเลี้ยงน้องแมวเอาไว้

เฝ้าบ้านได้ดีมากเลยไปดูกัน
โอ้โห เฮ้ย
เอาละสิสิคนตั้งแล้วสิ
อย่าคิดจะแหยมเข้าบ้านค่ะเจ้าอ้วนบอก
นี่แมวหรือเสือ นี่แค่ขู่เตือนเบาเท่านั้นนะคะ
ใครคิดจะบุกขึ้นบ้านคุณยายเจอดีแน่บอกเลย
คิดจะลองของเหรอ ครับ
นี่ขนาดว่ามีโซ่ล่ามคอไว้นะ
ถ้าปลดโซ่ออกเป็นไงกระโจนเข้าใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ไล่ไล่กวดแล้วก็จบนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าชะตากรรมของชายหนุ่ม
คนที่อยากลองของเนี่ยจะเป็นยังไง
นี่ปลดโซ่คล้องคอแล้ว
ดุจังเลยเจ้าอ้วนโอ้โห

ค่ะก็ต้องมีกรรมการมาหย่าศึกหน่อยก่อนที่เจ้าอ้วนจะกระโจนเข้าไป

ดุอะ ยิ่งกว่าสุนัขเฝ้าบ้านอีกนะ

เจ้าอ้วนเข้าไปนะคะเจ้าอ้วนเป็นแมวตัวผู้อายุสองปีค่ะ
คุณยายสำรวมนิ่มนวลอายุเจ็ดสิบแปดปี
ชาวตำบลดอนกรวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เอาไว้เฝ้าบ้านคุณยายบอกเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านจริง

ไม่ใช่ว่าน้องหมาทำหน้าที่ไม่ดีนะ
แต่เจ้าอ้วนเขามีสัญชาติยานในการเฝ้าบ้าน

โอ้โหคนแปลกหน้าเดินเข้าบ้านด้วยวิ่งตามต้อยเลยนะแล้วนี่ต้องเอาเก้า

ขวางเอาไว้ไม่งั้นโดนจะกระโจนเข้าใส่แน่
ดูไม่ยอมจริงอยากเข้าบ้านฉัน

เกาเอง เกาเองอ้วนจำไม่ได้เหรออ้วนอ้วนบอกไปสอนแล้วใครก็ไม่รู้ คือคุณยายเขาเล่าให้ฟังบอก
ว่าลูกชายเนี่ยเก็บเจ้าอ้วนมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก
ล็กอะค่ะแล้วก็เลี้ยงคู่กับน้องหมาก็

เลี้ยงไปเลี้ยงมาหมาเนี่ยเชื่อง ครับ ส่วนแมว
ดุแทนใช่เขาเป็นแมวในร่างเป็นหมาในร่างแมวหรือยังไง

ดูหน้าเขาตอนที่อยู่กับเจ้าของซะก่อน
ไงล่ะคลอเคลียร์ทำหน้าแบบชัดสายนะคะ
เมนูโปรดของเจ้าอ้วนคือ

คือกินหมูหยองเนี่ยน่าจะหยองนะ
ไม่น่าจะโหดขนาดนี้ก็หยองหน่อยหมูหยอง

ลาเขาอยู่กับเจ้าของเขาก็น่ารักดีนะคะ
กินจนอ้วนสมชื่อก็เลยเรียกว่าเจ้าอ้วนนี่แหละ
ปกติถ้าคุณยายสำรวมอยู่บ้านแล้วมีแขกมาเยี่ยม
ต้องล่ามโซ่ไว้แบบนี้คุณ
ไม่เช่นนั้นอาจจะถึงแก่ชีวิตได้
พอมีใครไปใครมาอ้าวไปจับไอ้อ้วน

คือคุณปกติคุณไปเจอแมวคุณไม่คิดว่าเขาจะมาแบบ
ไม่มีเขามีแต่จะแบบมาคลอเคลียร์เล่นด้วย

คุณยายจะออกไปทำธุระข้างนอกคุณยายก็จะปลดโซ่ให้เจ้าอ้วน
เป็นอิสระจะได้เฝ้าบ้านในรอบบ้าน

เผื่อมีขโมยมาจริงขโมยก็ไม่กล้าจริง
เจ้าอ้วนกระโดดแง่งงับคอ
เฝ้าบ้านได้อะไรอย่างนี้ดุขนาดนี้
หมาอย่างเราก็เลยเหงาเลยตัวข้างบอก